ออกกำลังกายต่อกันเลยกับสองหนุ่มน้อยสายฟ้าพายุค่ะคุณผู้ชมค่ะ
จะได้หุ่นดีไปพร้อมพร้อมกันแล้วบอกเลยว่าฟิตจริงฟิตจังนะคะ
ด้วยความว่าเห็นคุณแม่ชมพู่ออกกำลังกายบ่อยน้องก็ดูเป็นประจำคุณ
โอ้โหวิดพื้นนะจ๊ะนี่
มาเลยค่ะสองหนุ่มขอเบิร์นแครอรี่ออกหน่อยความฟิตของพี่น้องคู่นี้ดูเอาเถิด
ซิตอัพก็มาวิดพื้นก็มีอุปกรณ์ฟิตนงฟิตเนสจัดเต็มค่ะที่บ้านนี่แหละไม่ได้ไปไหนนะคะ
แล้วเห็นพี่ยุเขาตุ้ยนุ้ยแบบนี้นะคุณนะโอ้โหบอกเลยว่าวิ่งทีเอวพริ้วอยู่ในตา
โอ้โห โอ้โห โอ้ แบบนี้ แล้วก็ดู
ขึ้นมา ใช่ แบบนั้นแหละเยอะอะ อ่า นี่ สอง สาม

ขึ้นทุกวันนะเนี่ย ดู อ้าวหนึ่ง
คุณเห็นเทรนเนอร์ไหมจ๊ะเทรนเนอร์ไม่ใช่ใครที่ไหนคุณพ่อน็อตนะคะ
แล้วคือลูกเนี่ยดุ๊กดิ๊กแสนสนน่ารักมากเลย
ก็ต้องเข้าใจหน่อยวัยนี้กำลังซุกกำลังสนแล้วก็ช่างสังเกต
และที่สำคัญเนี่ยพายุเนี่ยกินเยอะก็เอาออกหน่อย
แม่แซวเออสงสัยจะผอมแล้วเนี่ยนะเออนะคะน่ารักดีนะ
ก็ถือว่าเป็นการออกกำลังกายก็อยู่บ้านนี่แหละเล็กน้อยนะคะ